ส่วนโปรแกรมฟุตบอลในโซนฝั่งเอเชียนะครับก็มีการประกาศนัดที่เหลือมาแล้ว
ก็มีความเคลื่อนไหวมาฝากกันด้วยครับ
โปรแกรมที่เหลืออยู่อย่างเป็นทางการ ในรอบแบ่งกลุ่มครับ
รวมทั้งรอบน็อกเอาท์จะกลับมาแข่งเดือนตุลาคมโดยจะแข่งขัน
ที่สนามกลางทั้งหมดทุกเกมครับส่วนสังเวียนแข่งขันก็รอการประกาศ
อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งโปรแกรมที่เหลือของเชียงราย
สามสิบเอ็ด ตุลาคมพบกับปักกิ่งกัวอันครับสถานการณ์ณขณะนี้เชียงรายแข่งไปสองเกม
ก็แพ้รวดนะครับยังไม่มีคะแนนส่วนโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก
แปด สิบสาม ตุลาแล้วก็สิบสองกับสิบเจ็ดพฤศจิกายนครับ
โปรแกรมทีมไทยเหลือสามเกมนะครับสำหรับบอลโลกรอบคัดเลือกดูกันหน่อยครับ
ตุลาคมเจอกับอินโดนีเซียเล่นในบ้านนะครับสิบสองพฤศจิกายน
พบกับมาเลเซียสิบเจ็ดพฤศจิกายนครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียยืนยันจัดการแข่งขัน
ระหว่างวันที่สี่ถึงสิบห้าพฤศจิกายนคัดตัวแทนห้าทีมครับ
ฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายที่ลิโทเนียในปีหน้านะครับ
ตอบรับว่าพร้อมจัดการแข่งขันหรือไม่ภายในสัปดาห์หน้าครับ
ซึ่งบิ๊กปอมคุณอริสักเบนจสิริวัล
ประธานพัฒนาฟุตซอลแล้วก็ฟุตบอลชายหาดก็บอกนะครับว่า
ตอนนี้หลังจากจบฟุตซอลลีกเล็กแรกในเดือนกันยายน
จะพักให้ทีมชาติได้ซ้อมนะครับแค่หนึ่งเดือนเต็มนะครับ
ก็ถือว่าน่าจะมากพอสมควรแล้วในสถานการณ์แบบนี้
แล้วก็มีศึกฟุตซอลไทยแลนด์ไฟฟ์ให้โตเล็กไทยได้รับแข้งนะครับ
แล้วก็แน่นอนครับว่าจะเชิญทีมระดับโลกนะครับ
อย่างสเปนอดีตแชมป์โลกสามสมัยลิโทเนียอีรานคูเวต
รวมไปถึงญี่ปุ่นเข้าร่วมเพื่อเตรียมความพร้อมของทีมชาติไทยให้ได้
แบ่งกลุ่มที่ออกมาก่อนหน้านี้ทีมไทยอยู่ในกลุ่มดีนะครับ
ร่วมกับอีรานเกาหลีใต้แล้วก็ซาวดีอาราเบีย
ส่วนเติร์กเมนิสถานเจ้าภาพอยู่ร่วมกับเวียดนามโอมานและทาจิกิสถาน
ไปที่ฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียกันบ้างครับ
ตัวแทนของไทยคือการท่าเรือก็กำหนดการแข่งขันมาแล้วนะครับ
ธันวาคมเตะกันที่ประเทศสหรัฐอารับเอมิเรตครับ